เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปเจาะลึกคดีหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบ
หึงโหดเถ้าแก่ ซึ่งเป็นเถ้าแก่ธุรกิจรถเทรลเลอร์รถหัวลากนะคะ
ภายหลังจากที่ภรรยาของเขามีการใกล้ชิดดูแลเอาอกเอาใจเท่าแก่
ไม่ว่าจะเป็นการทำกับแก้มไปให้ทำยำวุ้นเส้นไปให้
สุดท้ายประหลอดความหึงพุ่งทะลุชักปืนออกมายิงแปดนัดดับสยองนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนในรายงานชิ้นนี้ค่ะ

จับภาพนาทีตายเสียงปืนดังรัวหลายนัดก่อนที่รถกระบะเชฟโรเลตของมือปืนจะขับหลบหนีไป
เกิดเหตุร้ายภายในซอยสมบูรณ์ทรัพย์สามแขวงคลองสามประเวศเขตลาดกระบังเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
จุดเกิดเหตุเป็นลานจอดรถหัวลากรถเทลเลอร์ตำรวจสอนอร่มเก้าลงพื้นที่ทำบันทึก
พบร่างนายชาตรีกลั่นกลึงวัย สี่สิบเจ็ด ปีถูกยิงพรุนร่างถึง แปด นัดสิ้นใจตาย
และมีที่ดินให้เช่าจอดรถหัวลากส่วนผู้ก่อเหตุคือนายบุญมาวัยสี่สิบห้ามาเช่าที่จอดรถ
และอาศัยนอนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์กับภรรยาที่ลานจอดของผู้ตาย
ระยะหลังบุญมาหึงหวงภรรยาที่ไปสนิทสนมกับผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุภรรยานำยำวุ้นเส้นไปให้นายชาตรีที่นั่งดื่มสุราอยู่กับลูกน้อง
ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจไปตามภรรยากลับมาแต่ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุก็เดินไป
เอาปืนจ่อยิงนายชาตรีถึงแปดนัดพร้อมประกาศกล้อง
เมียใครใครก็รักก่อนถือปืนเข้ามอบตัวยอมรับโทษทันที่ทำไป
เสกสรรสุขิเกตพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกได้ยินเสียงปืนดังรัว
ตามด้วยเสียงตะโกนของมือปืนที่ลั่นออกมาว่ามันหยามกันเกินไป
ต่อท้ายด้วยเสียงกรีดร้องของเมียมือปืนที่ตัดเพราะว่าทำแบบนี้ทำไม
แต่ถ้าว่าทุกอย่างก็สายเกินไป
ก็ได้ยินเสียงปืนห้านัดครับ
แล้วก็หยุดไปแล้วก็ยิงต่ออีกประมาณสักสามนัดหรือสี่นัดเนี่ย

ตอนนั้นว่าจะวิ่งครับแต่พี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งออกมาเลย
แล้วตอนที่ยิงอะได้ยินลุงเนะเขาพูดอะไรไหม พูดอะไรออกมา
พูดได้ยินคุยกับผู้หญิงว่าหยามกูเกิน
แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าทำไมทำแบบนี้ พอได้แล้ว
พี่สาวและแม่เดินทางเข้าเยี่ยมนายบุญมาที่โรงพัก
แม่บอกไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ตอนนี้ลูกชายเครียดในสิ่งที่ทำลงไป
ขณะที่พี่สาวก็บอกไม่เคยรู้เลยว่าน้องชายมีปัญหากับเมียได้อย่างไร
พนักงานสอบสวนเบิกตัวบุญมามาสอบปากคำ
เจ้าตัวไม่ยอมปริปากได้แต่เพียงสายหัวและไม่พูดไม่จา
มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
บุญมาถูกควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังสรุปสำนวนส่งฟ้องฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขณะที่ศพของนายชาตรีเตรียมมอบให้ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
พิษรักแรงหึงทำคนขาดสติ
เหนียวไก่ปืนกลืนชีวิตอย่างน่าเศร้าใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน